บ่อยครั้งนะครับที่เราแวะเข้าปั๊มน้ำมัน
เพราะว่าต้องการจะแวะร้านสะดวกซื้อ
บางคนก็อาจจะเจาะจงไปเลยว่าต้องเป็น
เซเว่นอีเลฟเว่น เมื่อวานนี้ก็มีกระแสข่าวออกมานะครับว่า
ปั๊มน้ำมันปตทจะยกเลิกการทำธุรกิจร่วมกับเซเว่น
เพราะว่ามีร้านสะดวกซื้อจิฟฟี่

กระแสข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริง
ขณะที่นักการตลาดก็มองนะครับว่า
จะทำให้คนเดินทางเข้าปั๊มน้อยลง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
แตกต่างจากร้านสะดวกซื้อที่อยู่ในปั๊มน้ำมันทั่วไป
ขนาดที่ใหญ่กว่าจำนวนสินค้าที่มากกว่า
รวมทั้งการลุกสาขาออกไปนอกสถานีบริการ
แต่สำหรับความนิยมในมุมมองผู้บริโภคแล้ว
สรกลอดุญญานนท์ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาความคิดสร้างสรรค์เชิงธุรกิจ
เชี่ยวชาญด้านการตลาดเชื่อว่า
เพราะลูกค้าจะเข้าไปใช้บริการที่ปั๊มน้อยลง
กลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดให้ผู้บริโภคส่วนใหญ่แวะเข้ามา
แต่ศักยภาพก็ยังไม่เพียงพอ
ดังนั้นจึงไม่แปลกหากผู้บริหารระดับสูง
จะยืนยันกระแสข่าวที่เกิดขึ้นว่าเป็นเพียงข่าวลือ
เพิ่มอีก สามร้อย สาขาภายใน สี่ถึงห้า ปี
มีจำนวน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก สาขา
หรือราวร้อยละสิบสี่ของจำนวนสาขาทั้งหมด
หากตามกรอบเวลาที่จะหมดสัญญาภายใน หก ปี คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ว่าจะส่งผลต่อรายได้ที่ลดลงในอนาคต

จะคิดเป็นสัดส่วนราวร้อยละ สิบเอ็ด
ทดแทนได้ก่อนที่จะหมดสัญญาในอีก หก ปีข้างหน้า